วัยรุ่นคนหนึ่งครับไม่รู้เขามีปัญหาอะไรในครอบครัวเขาหาทางออกไม่ได้
ไปนั่งอยู่บนสะพานพระรามห้าหวังจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
พลเมืองดีไปเห็นไปช่วยเกลี้ยกล่อมไม่ใช่ญาตินะครับ
แต่ไม่อยากให้กระทำแบบนี้ไปดูคลิปขณะที่เขาไปช่วยเลยครับ

คือต้องบอกว่าต้องต้องขอบคุณพลเมืองดีชายหญิงคู่นี้ที่ขับรถไปแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ผ่านไปเลยนะฮะจอดผู้หญิงถ่ายคลิปผู้ชายลงจากรถไปแล้วก็ไปเกลี้ยกล่อมเด็กวัยรุ่นคนนั้นเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่บนราวสะพานครับแน่นอนเขาน่าจะคิดสั้นที่จะมากระโดดสะพานฆ่าตัวตายนะผู้ชายค่อยๆเดินไป ผู้หญิงก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะผู้ชาย
ผู้ชายเป็นคนขับรถผู้หญิงนั่งมาข้างข้างนะฮะแล้วหลังจากลงมา
วัยรุ่นเขาบอกว่าเขารู้สึกรู้สึกจิตใจเขาดำดิ่ง
จิตใจเขาดำดิ่งแล้วเขามีความทุกข์เหลือเกินแล้วเขาหาทางออกไม่ได้
อันนี้เขาบอกภายหลังนะครับแล้วบอกว่ามันเป็นปัญหาส่วนตัวของเขา
แล้วก็ปัญหาในครอบครัวนะฮะคนที่เข้าไปช่วยก็พยายามพูดให้สติ
แล้วดึงสติเขากลับมาสุดท้ายเปลี่ยนใจแต่ภาพเนี้ยหลังจากที่เกลี้ยกล่อมไปแล้วเนี่ย
เหมือนติดต่อทางครอบครัวได้ครับนะครอบครัวก็คาดว่าเป็นแม่ของวัยรุ่นคนนี้
เดินทางมาถึงทันทีที่เห็นหน้ากันก็เข้าไปโผล่กอดกัน
แล้วก็คงจะกลับไปปรับความเข้าใจกันที่บ้านแล้วก็หาทางออกร่วมกัน
อันนี้มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในสังคมไทยอีกหนึ่งปัญหานะ
เรื่องของบางทีวัยรุ่นเขาน้อยอกน้อยใจปัญหาส่วนตัวปัญหาในครอบครัว
ไม่ได้มีการพูดคุยกันหาทางออกไปได้แล้วก็มาคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ยังไงก็ลองพูดคุยกันก่อนในครอบครัวนะปัญหานี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ